พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะ คือบริเวณจุดคัดกรองที่เก้าใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะ
ซึ่งก็มีประชาชนหลายร้อยคนค่ะมาเข้าคิวรอที่จะเข้าจุดคัดกรองจุดนี้นะคะ
แล้วก็พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเรื่องของการจราจรที่ถนนพระอาทิตย์ด้วยนะคะ
มีรายงานข่าวบอกว่าจะเปิดถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาวันนี้ด้วย
ตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณวิมลวันธรรมภักดีค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณจุดคัดกรองที่เก้าถนนพระอาทิตย์
หรือที่เรียกกันว่าอยู่ใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะ
จุดคัดกรองจุดนี้มีประชาชนที่สวมใส่ชุดสุภาพนะคะ
ชุดสีดำสุภาพมาเข้าแถวเพื่อที่จะรอเข้าจุดคัดกรองที่เก้านะคะ
ซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่นั้นก็นำเอาเครื่องตรวจสิ่งอันตราย
ที่จะรอเปิดให้บริการในเวลาห้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบห้าหรือว่าวันพรุ่งนี้นะคะ
ซึ่งประชาชนที่เข้ามาตรงจุดนี้จากการสอบถามเป็นประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
เดินทางมาจากฝั่งธนบุรีรวมถึงเป็นประชาชนที่อยู่ในฝั่งของถนนพระอาทิตย์เองนะคะ
ที่เข้ามาเพื่อที่จะรอเข้าจุดตรวจคัดกรองที่เก้าจุดนี้และมีประชาชนจำนวนไม่มากนักค่ะ
ซึ่ง มีการคาดการณ์นะคะว่าในส่วนของจุดนี้นั้นก็จะมีประชาชนเข้ามาเติมเต็มในช่วงเย็นของวันนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ในส่วนของการจราจรของถนนพระอาทิตย์นั้นก็มีการจัดระบบของการจราจรอย่างต่อเนื่องเพราะว่าจุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ
สวัสดีค่ะดับคะในเรื่องของการปิดการจราจรในจุดนี้เนี่ยค่ะรถที่จะเข้าไปทางธรรมศาสตร์เนี่ยเราจะมีการอนุญาตให้รถแบบชนิดไหนบ้างที่เข้าไป
เฉพาะรถที่มีบัตรนะครับมีบัตรที่ในส่วนของสำนักพระราชวังนะครับท่านออกให้ไว้ได้แล้วนะครับมีบัตรมีหลายประเภทในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระเมรุมาตรนะครับในส่วนของคณะกรรมการกฤษฎีกาในส่วนของสำนักงาน ของโรงละครแห่งชาตินะครับ ตอนนี้เขาจะมีบัตรให้นะครับเพราะว่ามีบัตรจอดมีอะไรแล้วเขา

เป็นในความเป็นห่วงเป็นใยของพ่อแม่พี่น้องนะครับในของระดับผู้บังคับบัญชาที่ท่านกำชับมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนื่องจาก กลางค่ำกลางคืนนะครับทั้งฝนนะครับกลางวันร้อนนะครับแล้วก็พวกยุงพวกอะไรเยอะเอ๊ะอีกอย่างครับ มิจฉาชีพอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่ามาจากไหนนะอยากให้พี่น้องระมัดระวังด้วยคืออย่า ไปในที่มืดมากๆนะครับขอให้อยู่ในที่สว่างสว่างถ้ามีอะไรไม่ชอบมา
นะครับของกองบังคับการตำรวจจราจรครับเราปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อดูแลพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับซึ่งอยู่ใต้สะพานพระปิ่นแห่งนี้นะครับท่านมีข้อขัดข้องประการใดอยากให้ช่วยช่วยเหลือประการใดนะครับ รีบไปแจ้งนะครับอยู่ใต้สะพานพระปิ่นครับเราพร้อมจะให้บริการเต็มที่นะครับ ค่ะขอบพระคุณนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการปฏิบัติหน้าที่บริเวณนี้ต้องบอก
จากทางด้านของถนนเจ้าฟ้าตอนนี้ยังเข้ามาในพื้นที่บริเวณถนนพระอาทิตย์ได้นะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะเลี้ยวซ้ายไปทางธรรมศาสตร์ได้รถที่จะเข้าไปได้ต้องมีบัตรอนุญาตเท่านั้นแต่รถที่มาจากถนนเจ้าฟ้าสามารถเลี้ยวขวาไปทางถนนพระอาทิตย์ไปทางป้อมพระสุเมนได้นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากทางด้านของถนนพระอาทิตย์ในจุดคัดกรองที่เก้านะคะซึ่งใน
ช่วงค่ำของวันนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีประชาชนจำนวนมากมาเข้าคิวค่ะก็ขอให้ดูแลสุขภาพแล้วก็เตรียมความพร้อมร่างกายมาให้ดีค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานค่ะ ขอบคุณคุณวิมลวัน